คุณผู้ชมคะไปกันที่ควันหลงงานประกาศรางวัลสุดปังกันบ้างดีกว่า
บอกเลยว่าโอ้โหมีดาราดังไปร่วมงานกันเพียบเลยนะคะ
งานนี้บันเทิงไทยรัฐไม่รอช้าคว้าตัวดารามาอัปเดตให้เราได้ฟังกันหน่อย
เริ่มกันที่หนุ่มมีนพีรวิทย์กันก่อนเลยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วเขาก็ยืนยันนะว่าเออตอนนี้เนี่ยหายป่วยโควิดแล้วนะจ๊ะ
ส่วนหวานใจอย่างน้องดรีมอภิชยากลับอาการหนักค่ะ
เขาบอกว่ายอมรับเลยนะว่าเป็นห่วงมาก
ส่วนคำจำกัดความว่าแฟนตอนนี้ยังไม่ขอใช้
เพราะว่ายังไงก็รู้กันอยู่นะจ้า
ก็ติดหลังจากผมมาสองสามวัน

ก็คุยกันก็คุยกันก็ต้องแบบว่าเห็นหน้าค่าตากันบ้างเนอะ
ก็อย่างที่บอกแหละมันก็ยังไม่ได้แบบคุยกันว่าจะเป็นคำไหนอะไรยังไงดี
พูดไปเดี๋ยวก็แบบไม่ตรงกันอีกอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เอาเป็นว่าก็รู้กันตามนั้นแหละฮะ รู้กันตามนั้นคือยังไงอะ
กันแหละว่าสถานะอะไรไม่ต้องบอกคนอื่นหรอกก็เห็นความหวานของในการดูแลกัน ว่าเราคบเป็นแบบไหนใช่ไหม อันนี้ยังคิดเป็นแบบอะไรนะเป็นสร้อยคอใช่

กันอยู่อย่างนี้ทุกวันนะแปะหน้าผากโชว์ ถูกต้อง เออดีเป็นแฟชั่นไปเลย เก๋ดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะส่วนดาราสาวผิวขาวโอโม่คนนี้ค่ะน้องปันปันสุทัตตานี่นางก็เพิ่งจะหายจากโควิดเหมือนกัน
นะคะเจ้าตัวบอกว่าโอ้โหคาดว่าน่าจะติดมาจากงานแต่งค่ะ
ส่วนภาพบิกินี่ล่าสุดที่โพสต์นะคะก็ได้พี่ไบรท์แฟนหนุ่มนี่แหละถ่ายให้แจ้งว่ารูปคู่ที่หายไปนะคุณผู้ชม
เป็นเพราะว่าทะเลาะกันแป๊บนึงนางก็เลยซ่อนรูปเอาไว้
หลายคนเป็นแบบนี้นะจ๊ะยืนยันว่าความรักยังแฮปปี้ดีเหมือนเดิมค่ะ
เขาเป็นคนถ่ายอะ ก็ถ่ายให้แต่ว่าก็จะมีความแบบอุ้ยจะลงดีหรออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกอย่าลงนะแต่หนูก็ลงอยู่ดี
มันก็มีปัญหาทุกคนก็มีปัญหาของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนหลังก็กลับมาจูนกันก็เหมือนจะไปได้ ดีใช่ค่ะ ก็ถ้าไม่เจ็ดอาถรรพ์ก็ห้าอาถรรพ์แล้วค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ถันนะคะยังไปต่ออยู่ค่ะยังได้อยู่ค่ะ อ่า ยังรักกันดีนะจ๊ะ

ปันเลยเคยบอกไงว่าเวลาเราคบใครไม่ต้องลงรูปเยอะ

เชอเบลค่ะนี่มาแบบเชิดดูสวยขึ้นมาก
คือเจ้าตัวยอมรับนะว่าช่วงนี้ที่เห็นเงียบเนี่ย
หนูก็แอบไปทำสวยกับเขามาเหมือนกัน
ที่สำคัญค่ะตอนนี้หัวใจเป็นสีชมพูนะคะ
หลังจากที่เลิกรากับหนุ่มเข้มเจ้าของเกาะไป
แต่ที่ทำเอาเชอเบลเป็นงงก็คือ
มีข่าวลือว่าเธอเนี่ยคือนางเอกหน้างอน
ทำกองละครเอือมระอาเข็ดหลาบจนไม่อยากร่วมงานด้วย
เชอเบลบอกเสียงดังฟังชัดเลยนะคะว่าบ่ใช่
พอเราอ่านปุ๊บก็ บางข้อก็แบบตอนแรกก็เอ้ย
อันนี้เราก็เลยคิดว่าถ้าเป็นกรณีเราอะ

แต่หน้ามันอาจจะดูเหวี่ยงอาจจะดูแบบอาชาย

ใครที่ได้เจอหนูเขาก็จะรู้ว่าไม่ใช่

ตามเพจดังที่มีข่าวเอามาลงแล้วบอกว่า

คอมเมนต์ส่วนใหญ่บอกว่าบางคนนะเคยได้ร่วมงานกับน้องเชอเบล

หรือว่านักแสดงสมทบอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมทุกคน
ยืนยันการันตีว่าเชอเบลอยู่ในกองเนี่ยน่ารักมาก

น่ารักจริงเขาเคยมาที่ไทยรัฐเหมือนกัน

คือเขาไม่หยุดพูดเลยอะเพราะฉะนั้นเรื่อง
หน้าเหวี่ยงเนี่ยมันเป็นไปได้แหละกับทุกคน
แต่ว่าจริงแล้วเขาเป็นคนที่มีอัธยาศัยดี